เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

แค่ขับรถออกจากกรุงเทพมหานครได้ไม่ถึงชั่วโมง
เราก็จะได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์

วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งบุคคลนะคะ
ผู้ที่พลิกฟื้นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
ให้กลายมาเป็นคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
ที่ถูกแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่บ้านพันไม้คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
ที่เป็นการผสมผสานแนวความคิดเศรษฐกิจ
พอเพียงออกมาได้อย่างลงตัว

โอ้โหไทยแลนด์อย่างแน่นอนค่ะ

สวัสดีค่ะ

ตอนนี้พี่กำลังเก็บผักต้องขายเสาร์อาทิตย์ อ๋อ

ที่นอกจากจะสร้างความสุขให้คนอื่นผ่านสวนสวยแล้ว
โก้คนนี้ยังดีไซน์ชีวิตตัวเองและครอบครัว

ให้เต็มไปด้วยความสุขทุกตารางนิ้วเลยล่ะค่ะ
ตรงนี้พี่ทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงตรงในหลวง
พี่อยากมีบ้านที่มีปลูกผักกินเอง

หลายอย่างเดี๋ยวต้องไปดูข้างใน

มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะพี่โก้
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดสามไร่

สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ในหลวงสอน
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีส่วนมะนาว

สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นนาข้าวซึ่งอยู่ข้างหลัง

คือวัตถุดิบในนี้เนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรกันบ้างคะพี่โก

หวานต้องต้องกินน้ำผึ้งมะนาวโซดา

เติมน้ำน้ำอุ่นน้ำอุ่น อันนี้ก็เป็นเมนูที่คุณผู้ชมทำตาม
มะนาวที่เราเด็ดมาสดเมื่อสักครู่นี้
บีบใส่ลงไปได้เลยค่ะเพราะว่ามันปลอดสารพิษ
อืมชื่นใจค่ะมีความหวานหวานเปรี้ยวนิดนึง
เมนูที่เราจะทำนั่นก็คือ อ่าเฟรนช์ฟรายกล้วย
เป็นเมนูขายที่ร้านด้วยป่ะคะ ขายที่ร้านด้วย
แต่ว่าก็จะไม่มีทุกครั้งนะก็มีของเราออกเมื่อไหร่เราก็
เราก็จะทำ แล้วแต่ช่วงที่มีกล้วยหักมุก ใช่
วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าแทนก็ได้ใช่ไหมคะจริงแล้ว
จริงก็ได้นะแต่ว่าที่ร้านเนี่ยจะใช้ของกล้วยหักมุก
เมนูนี้ขายดีไหมพี่โก้ ขายดีเพราะว่าเราเป็น signature
คนทุกคนอยากลองทุกคนอยากลอง ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาเมื่อไหร่ก็จะทานได้
ต้องรอว่าช่วงนี้เรามีกล้วย แล้วก็คอนเซ็ปต์ก็ไม่ไปซื้อกล้วยมาทำด้วยนะ
ค่ะต้องเอากล้วยจากที่ของเราออก
เฟรนด์ไฟล์กล้วยค่ะคุณผู้ชม
จิ้มซอสด้วยเหรอคะ จิ้มซอสสักหน่อยหนึ่งรสชาติเขาแท้ๆก็ได้
มันเป็นกล้วยจริงจริงเหรอคะ อ่ามันกรอบนอกนุ่มในไหม
ใช่มันเหมือนเป็นไฟล์มันฝรั่งเด็กน่าจะชอบนะเมนูนี้
เมนูที่พี่โก้กับใบตองช่วยกันทำวันนี้แม้จะเป็นเมนูง่าย
แต่วัตถุดิบหลักมาจากสวนที่พี่โก้ปลูกเองความภูมิใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ

แต่บอกเลยว่ากว่าจะมาเป็นบ้านพันไม้คาเฟ่แอนด์ฟาร์มที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทุกวันนี้
ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะพี่โก้และครอบครัวต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาครั้งแล้วครั้งเล่า
เราก็เลยได้ได้รู้จัก เกษตรทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย อืม
น้อมนำให้ประชาชนแล้วเราก็เอามาสอนเด็ก

อยากจะมีบ้านซึ่งซึ่งทำตามในหลวงทำเกษตรทฤษฎีใหม่

ปีสี่เก้าเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานพืชสวนโลก

แล้วก็มาเปิดบริษัทรับเหมาจัดสวน

ได้เงินเยอะแต่ว่าก็เสียเยอะ

รถไม่มีก็ดาวผ่อนงานเยอะนะครับ

เราก็มานึกถึงคำสอนที่พระองค์ท่านได้ได้พระราชทาน

ทำไมพี่โก้ถึงได้มีที่ดินแบบนี้ขึ้นมาได้
พี่ฝันตั้งแต่ตอนที่น้อมนำมาสอนเด็กแล้ว

อยากจะมีบ้านที่ทำตามพระองค์ท่านสอน

มีครบเลยหมุนรอบตัวทำครัวได้แล้ว
เลี้ยงปลากินเองปลูกผักกินเอง

ความพอดีของเราน่าจะอยู่ที่ตรงนี้
ก็เลยหาที่ดินและได้ที่ดินตรงนี้มา

ไอ้ห้าสี่นี่น้ำท่วมหนัก แล้วยังไงอะที่ที่เราได้มามัน

แต่ด้วยฝีมือและความสามารถในการจัดสวน
ทำให้พี่โก้ได้รับงานใหญ่
จนสามารถนำเงินมาปลดเปลื้องหนี้สินได้บางส่วน
รวมถึงที่ดินผืนนี้ที่พี่โก้รัก
และเริ่มกลับมาฟื้นฟูพื้นที่อีกครั้ง

ซึ่งมีกิจกรรมให้เด็กได้ทำมากมาย

ที่ทำให้เด็กรู้คุณค่าของเมล็ดข้าว
ที่เรากินกันอยู่ในทุกวันนี้แหละค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง สองพลิกข้อมือ สามจิ้มลงไป ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ พลิกข้อมือ

ทานน้ำที่ร้านอุดหนุนที่ร้านแล้ว

ให้เอามาเจาะรูเลือกผักแล้วก็กลับบ้านได้

ทำได้ นี่ ทำได้เราก็ทำได้ ได้วิชาช่างด้วยนะ

แล้วก็เติมดินไปสามในสี่ส่วน

เขือเทศหยิบได้เลยครับดึงออกมาเลย
เด็กที่เข้ามาก็จะได้สนุกสนาน
กับกิจกรรมที่พี่โก้หรือลุงโก้

เกลือ
ทีนี้พอได้แล้วเราก็ทำเป็นจาน
วางตรงกลางแล้วก็อีกอันหนึ่งก็

พี่โก้เนี่ยเป็นไอดอลเป็นแรงบันดาลใจ

มีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องแบบ
การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพิ่มขึ้นไหม

ก็เล่าอย่างนี้เล่าประวัติว่าอะไรยังไง

อยากทำเหมือนเหมือนที่ที่พี่โก้ทำ ค่ะ
พอเข้ามาเนี่ยก็จะบอกวิธีการเริ่มยังไง

สุดท้ายเลยใบตองอยากรู้ว่า
ทุกอย่างที่พี่โก้ทำมาทั้งหมดเนี่ย

เนี่ยจะหมุนรอบตัวทำครัวได้แล้ว

เราก็มีความสุขได้เพราะว่าเราพอ
ความสุขไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของคนที่เข้ามา

มันอยู่ที่คำว่าเราพอแล้ว
คุณผู้ชมที่สนใจจะพาลูก

มาร่วมกิจกรรมก็มาได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่

ต้องนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยน มาเปลี่ยน

เพื่อนมาจะเล่นอีกอะไรอย่างนี้ ได้หมด

วันนี้ใบตองได้คุยกับพี่โก้
แล้วรับรู้ได้ถึงพลังบวก

คงจะได้รับพลังบวกของพี่โก้

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
โอโฮไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์